ดูเรื่องราวของประเพณีดีไปเยอะแยะแล้วนะคะ
พาไปดูโบราณสถานดีสวยงามกันบ้างนะ
จริงแล้วในประเทศไทยบ้านเราก็มีโบราณสถาน
โบราณวัตถุต่างที่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
ให้เราได้ศึกษากันเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าที่วัดแห่งนี้เป็นเขาเรียกว่า
ปั้นรูปปั้นพญานาคเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบพระอุโบสถ
มีความสวยงามวิจิตรการตามากเลย

ไปกันที่จังหวัดนี่พยาวนั่นเองค่ะ
บุกไปดูซิว่าสวยงามตระกาลตาขนาดไหนนะคะ
นี่คือวัดทุ่งรวงทองอายุกว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว
สร้างรูปปั้นพญานาคเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบพระอุโบสถ
วิจิตรสวยงามตระกาลตาหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ
โอ้โหนี่ไงโอ้โหล้อมรอบเลยนะ

เดินทางไปที่วัดทุ่งรวงทอง อำเภอจุนจังหวัดพยาว
หลังจากทราบว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
แล้วก็ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นมาใหม่เป็นศิลปะล้านนาประยุกต์
และสร้างรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ยาวหกสิบเมตรนะคะ
แล้วก็มีลูกแก้วประดับตามแนวลำตัว
รูปปั้นพญานาคจำนวนหลายพันลูกเลยทีเดียว
ก็สร้างเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบพระอุโบสถได้อย่างสวยสดงดงามมาก
จนเป็นที่สนใจของผู้คนทั้งในและก็ต่างจังหวัด
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย
ก็พากันมาเที่ยวชมกันอย่างไม่ขาดสายเลย
นายธัญพัฒน์คาบสุวรรณอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเล่าว่า
ก่อนที่จะมาสร้างพระอุโบสถมหาอุทธันใจวัดทุ่งรวงทอง
เขาฝันฝันเห็นชายแก่นุ่งขาวห่มขาว
แล้วก็บอกให้สร้างพระอุโบสถขึ้นในวัด
จึงเป็นสะพานบุญค่ะบอกกล่าวไปถึงกรยานมิตร
ทั้งในและต่างประเทศรวมไปถึงทางเฟซบุ๊กด้วย
เดี๋ยวนี้นะบอกบุญผ่านทางโลกโซเชียลก็ได้
และก็ได้รับการตอบรับขอความร่วมบุญเนี่ยนะ
สร้างพระอุโบสถแล้วก็รูปปั้นพญานาคได้มาจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ครับ
มีคนมาเข้าฝัน พาไปหาพญานาค แล้วก็เหมือน มอบหน้าที่อะไรสักอย่างแล้วก็เลย
มาร่วมบุญแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะสร้างโบสถ์หลังนี้ให้ให้สำเร็จก็อันนี้ก็เริ่มสร้างมาเรื่อยๆ ทุกคนอ่าส่วนใหญ่ก็คือมันมันแปลกตรงที่ว่าเกิดปีมะโรง
ทุกคนเกี่ยวข้องกันท่านเจ้าคณะที่สำคัญที่สุดที่คือแปลกมากๆคนทั่วทุกสารทิศที่มาไม่ว่า
โอ้โหนี่ไงเป็นการบอกบุญแบบเวอร์วาย

ถูกต้องแล้วแล้วก็มีคนร่วมบุญกันมากมายนะคะ
และสำหรับอุโบสถมหาอุทธันใจนี้นะคะ
มีพระพุทธมงคลนรสีเป็นพระประธาน
ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระแกะสลักมาจาก
หินเขียวในลำน้ำโขงค่ะ
ผู้มีจิตศรัทธานำมาถวายประดิษฐานไว้ในอุโบสถแห่งนี้ค่ะ
โอ้โหสวยงามมากนะครับ แล้วกำแพงก็สวยงามเนอะ

ใช่เป็นวัดเก่าแก่มากอายุเป็นพันปีเลยนะคะ
แต่ว่ายังคงมีการบูรณะให้สวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะ
ใครที่อยู่ใกล้มีโอกาสไปก็ไปทำมงทำบุญกันได้นะครับ